ท่านผู้ชมครับตีห้าวันนี้ฮะเช้ามืดนะครับตำรวจสพโพชัยที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ได้รับแจ้งเหตุมีรถชนพระพิสุขณะออกเดินบินทบาทจนมรณภาพ
ตรงจุดนี้ฮะแต่ว่าตั้งแต่เช้ามืดแล้วนะฮะตั้งแต่ตีห้าที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองสายแม่สอด มุกดาหาร
ช่วงหลักกิโลเมตรที่หกร้อยหกสิบเจ็ดถึงหกร้อยหกสิบแปดนะฮะ เนี่ยฮะ ท่านก็มรณภาพอยู่ตรงถนนเลยนะครับ
อยู่ในพื้นที่หมู่ห้าบ้านภูเขาทองตำบลคำพออุงอำเภอโพชัยนะฮะ
ที่เกิดเหตุเป็นปากทางเข้าสำนักสงฆ์ภูแผงม้า ตรงร่องกลางถนนเนี่ย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงพบร่างของพระประสงค์
ซึ่งเป็นพระอยู่ที่สำนักสงฆ์ภูแผงม้านะครับ
ถูกรถชนจนมรณภาพอยู่ที่ร่องกลางถนน
นี่ครับส่วนรถคู่กรณีไม่เห็นนะฮะไม่จอดแล้วนะครับ
ไปแล้วนะฮะตอนเกิดเหตุที่มีชาวบ้านไปพบ ศพของท่านนี่ก็ไม่มีใครเห็นรถคันนั้นแล้วเพราะว่ามัน
เกิดเหตุตอนเช้ามืดนะครับ สภาพที่เกิดเหตุมีร่องรอยการชนอยู่นะครับคาดว่าขณะที่พระประสงค์กำลังออกเดินบิณฑบาตเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้นะครับ แล้วช่วงที่กำลังเดินข้ามถนนจะไปอีกฝั่งหนึ่งอยู่ๆมีรถที่ขับมาด้วยความเร็วพุ่งเข้าชนอย่างจังซึ่ง
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นรถอะไรนะครับจนร่างของท่านกระเด็นไปไกลกว่าห้าสิบเมตรนะครับ
แล้วก็ไปตกอยู่ที่ร่องกลางถนนในสภาพศีรษะแตกขาหักทั้งสองข้าง
แล้วอายุท่านก็เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับนี่ฮะ
สิ่งที่ทำให้กู้ภัยกับชาวบ้านถึงกับอึ้งแล้วก็น้ำตาซึมก็คือ
ข้าวปลาอาหารที่ชาวบ้านใส่บาทมาฮะที่ท่านเพิ่งรับบาทมาเนี่ยโอ้โห
ตกร่วงกระจายเกลื่อนพื้นไปหมดเลยนะครับ ชาวบ้านก็วิพากษ์วิจารณ์
แล้วก็ต่อว่าต่อขานไปถึงคนขับรถเยอะนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของความประมาทหรือการไม่หยุดช่วยเหลือนะฮะ
แล้วก็ปล่อยให้พระท่านมรณภาพอยู่ที่กลางถนนอย่างน่าเศร้าสลดแบบนี้
คืออย่างน้อยถ้าหยุดช่วย ถ้าท่านไม่เจ็บหนักถึงขั้น
เสียชีวิตก็หรือจะบาดเจ็บสาหัสก็อาจจะยังพอมีความหวัง
ในการเรียกกู้ภัยเรียกรถพยาบาลมานี่ปล่อยทิ้งไว้เลยอืม
ตั้งแต่เช้ามืดเนี่ยฮะ คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่ ค่ะ
จุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
จากการสังเกตของทีมข่าวของเราพบว่า ตรงจุดนี้เป็นถนนที่เป็นเส้นยาวนะฮะ
ตรงยาวนะครับอ่าแล้วถ้ารถขับมาเนี่ย
แน่นอนว่าเป็นจุดที่ทำความเร็วได้มากนี่ฮะปากทางเข้าสำนักสงฆ์ตรงนี้ครับ
สำนักสงภูแผงม้านะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเช้ามืด นะ
แล้วตรงนี้ไฟส่องสว่างไม่มีเนี่ยถ้ารถไม่ระวัง
ก็มีโอกาสในการชนกันได้ง่ายเนี่ยฮะตรงจุดนี้เลยครับ
ที่หลวงพ่อท่านถูกชนนะครับ มีในเคนแดนกาสัยอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นชาวบ้านที่มาพบศพของหลวงพ่อคนแรกเลยนะครับ
บอกว่าปกติตัวเองจะมาคอยรับพระประสงค์แทบทุกวันอยู่แล้ว
หลังจากที่ท่านไปบินทบาทมาเพราะว่าบ้านของในเคนเนี่ยอยู่ใกล้วัด
แล้วก็รู้จักกับหลวงพ่อประสงค์มานาน ก่อนเกิดเหตุ
ก็เหมือนกับทุกเช้าก็เตรียมรถพ่วงข้างมารอรับพระประสงค์
เพื่อจะรับจากถนนเนี่ยเข้าไปส่งในวัด อ่าแต่วันนี้
ได้ยินเสียงรถชนอะไรบางอย่างเสียงดังโครม ค่ะ ตกใจมากนะฮะ
พอไปดูอีกทีก็เห็นพระประสงค์ถูกรถชนนอนมรณภาพอยู่กลางถนน
ช่วงเกิดเหตุไม่มีใครเห็นเหตุการณ์แต่คาดว่าพระประสงค์
อยู่ในช่วงของการกำลังเดินข้ามถนนจะไปอีกฝั่งหนึ่ง
แต่ด้วยความที่ท่านก็อายุมากแล้วเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
ทำให้ท่านเนี่ยเดินช้านะครับแล้วประกอบกับช่วงนั้นก็รับบาทมาแล้วนะฮะ
ข้าวอาหารอะไรต่างนานาเนี่ยชาวบ้านก็ใส่บาทมาเยอะแล้ว
ท่านก็คงค่อยค่อยเดินนะครับรถคันนั้นต้องวิ่งมาด้วยความเร็วสูงนะฮะ
เพราะว่าชนแบบชนเข้าอย่างจังนะฮะจนร่างท่านเนี่ยลอยกระเด็นไปอยู่ที่ร่องกลางถนนเลย
คือสรุปแล้วเขาจะข้ามจะข้ามไปอีกฝั่งเหรอฮะ

เดินทางริมถนนไปเรื่อยๆ
แกสิเดินอันทางตรงเลยคือมันมีทางตรงแต่ว่าทางซีเลนมาผาด
แล้วทุกครั้งเขาจะข้ามเลนไหมฮะข้ามถนนไหมฮะหรือว่า
ข้ามข้ามทุกมือครับแต่ว่าขันตาผมขึ้นมารับอยู่อันเนื้ออันทางซีเรน
บ่ท่านก็เพิ่นก็ต้องข้ามไปพุ่นผมต้องรับอยู่อยู่บ้านผมบ่ไกลครับ
เคนบอกว่าเรื่องนี้ทำให้ตัวเองเสียใจมากนะครับ
เพราะว่าพระประสงค์เป็นพระนักปฏิบัติเป็นที่รักใคร่นับถือของชาวบ้าน
ทุกวันพระประสงค์จะตื่นตั้งแต่เช้ามืดนะฮะ
แล้วตีห้าก็จะเดินเท้าลงมาจากเขาจากสำนักสงฆ์ไป บินทบาทในหมู่บ้าน
เนี่ยฮะเส้นทางแบบนี้ฮะ อายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วฮะแต่ท่านออกเดินบินทบาททุกวันนะครับ
เคนบอกว่าก็จากนี้ไปก็คงไม่มีโอกาสที่จะ ไปรับไปส่งพระประสงค์อีกต่อไปแล้วนะฮะ

ส่วนบรรยากาศ ของวัดบ้านภูเขาทองนะฮะสถานที่ ตั้งศพของพระประสงค์นะฮะ
ชาวบ้านก็มาไว้อะไรกันเป็นจำนวนมากนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นพ่อแก่แม่เท่าคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านทั้งนั้นนะครับ
มีผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลคำพองบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าหลวงพ่อประสงค์อยู่ที่นี่มานานกว่ายี่สิบปีเป็นพระนักปฏิบัติเป็นที่รักใคร่ศรัทธาของชาวบ้าน
ท่านลงจากเขาแล้วเดินเท้าบินทบาทเนี่ยนะฮะทุกวันเนี่ยระยะทางคือไกลถึง สามสี่ กิโลเมตรนะครับ
ลงมาจากเขาจากสำนักสงฆ์ภูแผงม้าเพื่อรับบาทชาวบ้าน
วันนี้ก็เป็นวันพระชาวบ้านก็เตรียมรอใส่บาท
แต่เห็นว่าเอ๊ะผิดเวลา นะฮะคือปกติท่านไม่เคยผิดเวลานะครับ ค่ะ
ก็คงจะไปเจอชาวบ้านได้บางส่วนแล้วนะฮะแต่ว่าชาวบ้านจุดอื่นเนี่ยรออยู่นะฮะ
ก็แปลกใจว่าทำไมถึงผิดเวลาทำไมท่านยังไม่มาวันนี้วันพระด้วย
สุดท้ายมาทราบข่าวอีกทีก็คือท่านถูกรถชนจนมรณภาพ
หลวงพ่อประสงค์นะครับเป็นพระเกจิชื่อดังที่ชาวบ้านเนี่ย
ยังไปกราบไหว้ไปสะดอกเคราะห์กันเป็นประจำนะครับ
อุบัติเหตุในครั้งนี้ทุกคนยังทำใจไม่ได้กับการต้องสูญเสียพระที่ดีในพื้นที่ไปหนึ่งรูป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
โอ้ยก็หดหู่อยู่ละเนาะ เคยเพิ่นก็เคยมาอยู่โดนแล้วไหม อาศัยเพิ่น
เพิ่นมาเฮ็ดอิหยัง อืมทำวิธีอิหยังกับแม่นเพิ่น เป็นที่พึ่งครับครับ
เจ้าบ้านก็ฮักเพิ่น คันเพิ่นว่าสบายก็ไปหาเพิ่น ครับ อืม
ไปสะล้อคอน้ำเพลินล่ะ แปลว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวของชาวบ้านในหมู่บ้านเลยใช่ไหม
จ้ะ นี่ฮะใส่บาทกันมายี่สิบกว่าปีนะครับ
ตอนนี้ชาวบ้านอยากขอให้ตำรวจจับตัวคนขับรถที่ชนพระประสงค์มรณภาพให้ได้โดยเร็วนะฮะ
เพราะถือว่าชนแล้วยังหนีอีกนะฮะคือจะเป็นอุบัติเหตุหรือว่าจะอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ว่าคุณหนีไม่ได้ คุณต้องหยุดแล้วก็ช่วยเหลือ คุณต้องมีความรับผิดชอบค่ะ ใช่
เรียกเจ้าหน้าที่มานะครับตำรวจสพโพชัยกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ
เดี๋ยวจะไปไล่หาภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่เกิดเหตุหรือถ้าพื้นที่เกิดเหตุไม่มีเนี่ย
ก็จะไปดูจุดใกล้เคียง ว่าช่วงเวลาเช้ามืดประมาณแบบนี้ในวันนี้เนี่ย ค่ะ
จากถนนตรงนี้จะก่อนหรือว่าเลยจุดเกิดเหตุไปมีรถคันไหนต้องสงสัยบ้างนะครับโอ้โห
แล้วถ้าคุณเป็นคนขับรถคนนั้นคุณจะนอนหลับเหรอใช่ไหมยิ่งถ้าคุณรู้ว่า
นี่พระด้วย คุณชนพระมรณภาพ ตอนนั้นท่านอาจจะไม่มรณภาพก็ได้ ใช่ ค่ะ
แล้วคุณทิ้งท่านไว้เลยอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วอะจนท่านมรณภาพอยู่กลางถนนแบบนี้ ครับ ค่ะ